เดี๋ยวจะพาไปดูนี่บ้างเป็นสถานที่ที่มันเหมาะกับน้องหนูอย่างมากในช่วงวันเด็กที่จะถึงในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าหลายคนเด็กเขาก็ฝันว่าอยากจะเป็นทะคงทหาร
อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นคุณหมอคุณครู

ที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานี
เขาก็จัดหนักจัดเต็มเอาใจน้องหนูเลยแหละครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็เขาบอกว่าในงานเนี่ยนะ
มีการจัดตั้งแสดงอาวุธยุทธโปรกรณ์
เพื่อให้เยาวชนได้สัมผัสและเรียนรู้เทคโนโลยีการบิน

ซึ่งเป็นการเติมพลังให้กับเด็กและเยาวชนได้มีเป้าหมาย
ในการเจริญเติบโตเป็นอนาคตของชาติ
และใครที่อยากจะเป็นทหารโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

เป็นนิทัศกาลเส้นทางสู่การเป็นนักบินของกองทัพอากาศ

รวมไปถึงการจัดแสดงอากาศยานได้แก่เครื่องบินขับไล่
แล้วก็เครื่องบินลำเลียงแบบที่แปดนะครับของ
กองทัพอากาศซึ่งเป็นเครื่องบินขนส่งขนาดใหญ่

โอ้โหเขาบอกว่างานนี้ก็นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ
ที่จัดกันในครั้งก่อนเนี่ยก็เนืองแน่นเลยแบบนี้เลยแหละครับคุณผู้ชมครับ

เป็นธรรมดาวันเด็กก็จะต้องไปดูเครื่องบินไปดูรถถังอะไรแบบนี้